ทะทรงเป็นพระมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ก้องเกริกไกรบารมีแผ่ไพศาล
องค์ภูมิพลทรงฉัตรชัชวาล ทรงครองราชย์ครองแผ่นดินด้วยความดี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
ขอเทวาทั่วผืนฟ้าและธานี มอบสุขีแด่พระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือรายการ ร้อง ได้ ให้ล้าน ร้องได้ ให้ ล้าน รายการเกมโชว์
สำหรับคนที่มีเพลงลูกทุ่งอยู่ในตับไตไส้พุงม้ามหัวใจและ

นอกจากนั้นนะครับนอกจากจะมีเพลงลูกทุ่งเพราะแล้วนะครับ
และวันนี้นะครับคุณเป๊กกี้เธอมาในม่ายของนางพญา
หลายท่านคงจะรู้จักกันดี เธอมาจากอียิปต์
มาถึงปุ๊บพยายามจะหยิบของและโดนตำรวจจับติดคุกไปสองเดือน

เป็นมุกบริษัทต้องเล่นให้เขานิดนึง

อันนี้เรามีชื่อว่าครีโอ
บ้าจริง
เป็นมุกที่

เคยเห็นไหม อะไรอะไรฮะ อะไรอะไรพัด
เย็นสบายใจเฉิบ พัตตา

เย็นตาโฟอ๋อ

อรับ

เคยได้ยินเพลงไหมมีแบบเพลงอีกด้วยนะ

คุณตอบได้เดี๋ยวเป๊กจะให้บัตรไปว่ายน้ำกับฟาร์มจราเข้ค่ะคุณ

หัวใจผมดอกนี่
วันนี้คุณผู้ชมเนี่ยใจจดใจจ่อนะคะ
เตรียมเฝ้าหน้าจอไทยรัฐทีวีไว้เลยนะคะ

หลังจากที่อยู่กับเรามาสองสัปดาห์เต็มนะคะ
เป็นคนที่มีบุคลิกน่ารักสดใสอย่างไม่น่าเชื่อ
น่ารักเป็นน้องที่แบบว่าเหมือนเด็กนักเรียนอะ

อาทิตย์ที่ผ่านไปเนี่ยผมใจจดใจจ่อนึกถึงแต่เขา
อยากจะเจอเขาเพราะว่าอยู่เขาแล้วมีความสุข

สัปดาห์นี้เราจะเข้าเนื้อเกมกันให้เข้มข้น

ได้ให้ล้าน

เออเดี๋ยวนะคะคุณโทนี่ แหม สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากับ
เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาตั้งแต่ร้องได้ไม่ได้เงินไปเท่าไหร่

มีพริตตี้เดินมาส่งเลยอะ

อ๋อโอเควันนี้มาเป็นกำลังใจให้คุณโทนี่เหมือนเดิม

แล้วก็เตรียมเสียงหัวเราะเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ
โหเดินได้กระเพื่อมมาก

นั่งคิดไหมว่าเฮ้ยเรามาถึงรอบนี้ได้ยังไง

ไม่มีเลยได้ยังไงไม่มีจะมาถึงรอบนี้ได้ยังไง ค่ะ
แล้วหลังจากนี้แผนระยะยาวเราเป็นไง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

ถ้า Isuzu D-Max นะครับ แบบกรุณาขอตัว

ไหมครับ เออดีนะ อีซูซุดีแม็กหมายเลขเจ็ดกลางเนื้อดูได้ เออดี
แล้วตอนนี้ก็ครบคันเลยค่ะด้านล่างของเรานะคะ
สำหรับผู้ที่กดไฟจองสิทธิ์ไว้รอเสียบ

ผู้ใช้สิทธิ์รอเสียงของเรา
ด้านล่างนี่ทั้งหกท่านนี่

ร้องเพลงเพราะทุกคนร้องเพลงเก่งทุกคน

ถ้าคุณโทนี่พลาดพลั้งนี่เขาขึ้นมาแน่นอน

แต่ว่าตอนนี้ณตอนนี้เลยเวที

ไปนะคะเป๊กอยากให้คุณโทนี่
ตั้งสมาธิและทำจิตใจ

เพราะว่าตอนนี้ร้องมาได้ถึงเพลงที่เท่าไหร่แล้วคะ

วันนี้คุณโทนี่จะมาเริ่มต้นด้วย

เพลงที่ห้านี้

และถ้าได้ไปก็คือครึ่งทางแล้ว

ถ้าคิดว่าสามารถร้องเพลงนี้ได้
รีบกดปุ่มไฟใช้สิทธิ์รอเสียบเลยนะครับ

มูลค่าสี่หมื่นบาทอินโทรเพลง

เป็นเพลงดังแล้วเนื้อเพลงเนี่ยจำง่าย

แต่แบบเคยเคยแต่ว่าคงไม่ได้ร้องหมดเพลงเต็มไป

โอเค นี่เราเป็นคลีโอพัตตานะวันนี้

เอาคุณโทนี่ข้างล่าง

ไม่ทันเหรอครับ เกิดตันครับเกิด ตันแต่ว่าผมก็ นึกว่าเกิดไม่

ปล่อยให้เปิ้นตายแบบธรรมชาติครับ
ขายดี

คุณโทนี่เลือกที่จะเล่น หรือจะหยุดครับ มันต้องเล่นน่ะ
เป๊กจะให้คุณได้ตัดสินใจด้วยตัวคุณเองตอบว่า เล่นครับ
คุณโทนี่เลือกที่จะเล่นแล้วนะครับ
ในเพลงที่ห้านี้นะครับ
ตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ

คุณโทนี่จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
คิดให้ดีนะครับเพลงนี้เพลงที่ห้าแล้วนะฮะ

โอ้โหทีนี้ถ้าไปนี่ก็เหลือหก เจ็ด แปด เก้า อีกห้าเพลง
จะใช้เพลงที่ที่เก้า แปดเก้าสิบ
เขากล่าวว่าจะใช้ตอนช่วงเพลงที่สิบเอ็ดนะฮะ

และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านเตรียมตัวให้ดี
ก้าวเข้ามาใกล้เครื่องรับของท่านเปิดเสียงให้ดัง

คำถามเราจะมาแล้วนะครับ

เป๊กคิดว่าก้าวนี้จะเป็นก้าวสำคัญของครูโทนี่

ให้กำลังใจคุณโทนี่นะคะ นะคะ นะคะ นะนะ

เอาละครับมาดูกันเลยนะครับสำหรับเพลงที่ห้า
มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อม เพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า
เพลง มา สู้ๆนะ ปิดไฟ
ใส่กรอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบ
ดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า
ถึงคนชื่อฉันธนา ที่เคยสบตากันเป็นประจำ
ลายมือไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ตาม
หากคำพูดใด ไม่ถูกหัวใจ หรือไม่ชื่นชม
ขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพรียงพรำบอกรักคุณมาก
หากผิดพลั้งไป อภัยเถิดฉันธนา
ผมคนบ้านปากถ้อยวาจาไม่หวานกินใจ

แล้วตอบที่รักมาให้รู้สึกอะ

ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่
หากคุณเกลียดชัง เมื่ออ่านด้านหลัง แล้วโยนทิ้งได้
หรือเอาไปฉีกเผาไฟ อย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา โอ้โห โอ้โห จบแล้ว จบแล้วครับ ผมนี่ลุ้นเอาใจช่วยคุณโทนี่นะฮะเพราะว่าเนื้อเพลงเนี่ย เนื้อร้องชอบร้องผิดสับไปสับมาด้วย จบ แล้ว จบได้ ไงอะ
ป่าลุ้นเรื่องเพลงใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้เป๊กลุ้นเรื่องการเต้นของเขาทั้งคู่มากเพราะว่าอะไรยืนดูอยู่ไกลคุณป่า

เคี่ยวกันอะเคี่ยวกันเคี่ยวกันไก่ต๊อกไก่ต๊อกไก่ต๊อกเคี่ยวกัน
นี่แล้วยังมีพริตตี้มาเต้นอีกคุณค่ะดูดิแดนเซอร์เต้นเต็มเวทีเลยคนเดียวแต่เต้นได้พื้น
ที่แน่นเลยเต็มเลยอะ เป็นไงครับเมื่อกี้ร้องไปนึกเนื้อไปด้วยใช่ไหม มันมันมันจะค่อยๆขึ้นมาทีละอัน มันเหมือนกับว่ามันต้อง เนื้อมันค่อยขึ้นมา
ผิดกันบ่อยมากสมัยผมเด็กผมจำได้เพราะว่าเพราะความรู้ต่ำอะไรก็เพราะความรู้ต่ำเนี่ยความรู้ต่ำตลอดทุกท่อน คนหัวลุกเลย
ถ้าคุณโทนี่ร้องผ่านเพลงนี้ สี่หมื่น บาทและก้าวไปสู่เพลงที่
หกหมื่นบาทเลยเกินครึ่งแสนไปแล้วนะครับมาดูกันนะครับ
สำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าถึงสี่หมื่นบาทคุณโทนี่ร้อง ได้ หรือว่าร้องผิดครับ

นี่ครับ คุณโทนี่อยู่กับรายการเรามาสามอาทิตย์แล้ว
แล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ห้า
บาทถ้าร้องได้ครึ่งทางแล้วนะครับคุณโทนี่

คุณโทนี่ร้องเพลงที่ห้าได้

ตอนเจ้าเกิดมาเจ้าก็มามือเปล่า

ตอนถ้าเจ้าจะกลับเจ้ากลับมือเปล่าก็ไม่เห็นเป็นไร